เนี่ยคุณผู้ชมกระเบื้องที่มันเป็นตัวอย่างกระเบื้องหนักสี่กิโล
ที่เขาเก็บเอาไว้ตรงช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ

ลงมาใส่ พี่สุเขาใช้คำว่ากลางกระบาน

ก็ต้องมาเล่าให้เพื่อนฟังทีละคน
ทีละคนทีละคน แล้วก็มีแฮชแท็กค่ะว่าถ้าบอกทีละคนก็จะเหนื่อยไป
ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังเลยนะคะ

บอกว่าเดินทางจากสุวรรณภูมิ

เพราะว่าเป็นสายการบินจากสุวรรณภูมิไปสมุย
ถูกต้องค่ะทีนี้พอเครื่องจอดที่สมุย
มีผู้โดยสารคนหนึ่งน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะคะ
คือเขาดีใจพอถึงสมุยแล้วอะค่ะ

แล้วก็เลยทำตัวอย่างกระเบื้องปูพื้นเนี่ย
ที่มันหนักสักประมาณสี่กิโลกรัมเนี่ยมันร่วงหล่นลงมา
แต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาไม่ใช่เป็นเจ้าของไอ้ตัวอย่างกระเบื้องนี้นะคุณ ใช่ครับ
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของ
เขาก็ตกใจสิคะเพราะว่าคือมันงงอะ
ของที่หล่น เป็นของ เขาอะเป็นของเธออะนะ ของของ ฉันร่วง ลงมา ใช่ค่ะแล้วทั้งแอร์เอ่ยสจวตเอ่ย

เอาทิชชู่มาซับเลือดเอาน้ำแข็งประคบ
แล้วก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
คือแผลเนี่ยพี่สุบุญเลี้ยงเขาบอกนะคะ
ว่าแผลเจาะไม่ถึงกระโหลกแต่ว่ายาวประมาณสองนิ้วกว่า

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้ล้างแผลเจ็ดวันค่อยตัดไหม
แล้วคนที่เป็นเจ้าของตัวอย่างแผ่นกระเบื้องนี้
เขาก็บอกว่ายินดีถ้าเกิดว่าจะให้ช่วยอะไรเนี่ย
ก็เลยมีการยื่นนามบัตรให้
แล้วพี่สุบุญเลี้ยงเขาก็ยื่นนามบัตรให้เหมือนกัน
ชื่อสมจุ้ยแล้วก็น้องที่เป็นเจ้าของกระเบื้องเนี่ย
ก็อ้าวนี่พี่สมจุ้ยนี่นะ
หนูเพิ่งอ่านหนังสือของพี่กบฏแกมกวนของพี่
เพิ่งอ่านจบ อ่านแล้วยียวนกวน

แต่คราวนี้หนูไม่ได้ยียวนกวนพี่นะ

แล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนคนนั้นพอมาเปิด

ไปเลยอะ ใช่ค่ะ เนี่ยเอามาอัปเดตให้ฟังนะคะ หายเร็วๆนะคะ ใช่ครับ ครับ